ไปดูคลิปนี้กินเหล้าแล้วใจมันใหญ่ครับ
คลิปนี้กำลังดังอยู่ที่เพชรบูรณ์เลยนะครับ
ใจใหญ่ยังไงนะฮะไปดูคลิปกันครับ ครับ
ตีกันนะคะ เวลานี้คว้างขวด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมากินเหล้าก็ไม่ควรตีกันปะวะ เออ ฉายาวนะจ๊ะ ลูกใครหลานใครดูเองเด้อ ตำรวจมาแล้วครับตำรวจมาแล้วเออ แม่ ไปกันละ
ชุดสีกากีเห็นแล้วก็เอาไม่อยู่

ใจมันใหญ่กว่า นะฮะ
แล้วก็ที่ต้องเบลอภาพเอาไว้เพราะว่าดูแล้วเนี่ยคนที่มาเที่ยวเนี่ย
อายุน่าจะไม่ถึงครับคุณผู้ชมครับน่าจะเป็นเยาวชนอยู่
เหตุการณ์นี้มีคนใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งครับ
เอามาโพสต์ในโลกออนไลน์แล้วก็เห็นว่าจะมี
วัยรุ่นหลายสิบคนเลยยกพวกตะลุมบอลกันหน้า
ร้านอาหารแห่งหนึ่งกลางเมืองเพชรบูรณ์คว่างขวดเอ้ย
สิ่งของอะไรใกล้มือก็คว่างใส่กัน
กลุ่มวัยรุ่นผู้หญิงกำลังโต้เถียงกันอย่างดุเดือดอยู่ใกล้ด้วย
ก่อนที่ตำรวจสภเมืองเพชรบูรณ์นะครับจะเข้ามา
ระงับเหตุแต่จังหวะที่ตำรวจมาถึงเนี่ยกลุ่มชายวัยรุ่นนะครับ
ก็กลัวซะที่ไหนใจมันใหญ่กว่าแล้ว
ตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์มาก็แค่นั้นกระโดดเข้าชกต่อยกันครับ
จนกระทั่งต้องมีกำลังตำรวจเข้ามาเสริมแหละ
คราวนี้จึงสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็ทยอยกันออกจากพื้นที่ไป
มีชาวบ้านที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์เขาเล่าแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าจุดที่วัยรุ่นตีกันเนี่ยนะ

เมื่อกี้ก็เห็นน้องวัยรุ่นคนหนึ่งบอกอยู่สะยาวสะยาวเหมือนบอกจุดเกิดเหตุคืออยู่กลางเมืองเพชรบูร
ครับแต่เดิมสถานที่แถวนี้เป็นสถานที่ออกกำลังกายเป็นพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนจนกระทั่งพอหน่วยงานราชการอนุญาตให้เปิดผับเปิดร้านเหล้าได้ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลย

แล้วก็แน่นอนครับพอเป็นแบบนี้ก็จะมีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
บ่อยครั้งในคลิปที่เห็นอยู่นะครับ
ส่วนใหญ่เป็นเยาวชน

เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับดูแลกวดขันกันหน่อยครับ

ที่สำคัญคือผู้ปกครองเปิดห้องไปดูบ้าง